ไปดูซีวีลีกกันบ้างนะครับ สองพันยี่สิบสาม สนามที่สองจังหวัดเชียงใหม่
ก็เตรียมที่จะเปิดฉากกันวันนี้นะครับเมื่อวานนี้ทีมข่าวไทยรัฐ
ก็ไปอยู่กันที่สนามนะครับไปสำรวจสนามความพร้อมนะครับ
ก็บอกว่าสำหรับแฟนที่จะเข้าไปก็อาจจะต้องเตรียมตัวกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าที่นั่งเนี่ยเป็นพื้นปูนไม่มีเก้าอี้นะครับไม่มี กำหนดหมายเลขที่นั่ง
ใครมาก่อนก็นั่งกันก่อนเลยนะครับแล้วก็สแตนเนี่ย ค่อนข้างที่จะชันด้วย
แล้วก็เอาพัดลมไปด้วยเผื่อที่จะร้อนนะครับ
แอร์อาจจะไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ก็จะเจอกับฟิลิปปินส์วันนี้ครับ
สถิตินี่เราชนะมาห้านัดหลังสุดนะครับความพร้อมเมื่อวานนี้
โค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลหัวหน้าผู้สอนนำนักกีฬาลงฝึกซ้อมอย่างเข้มเลยครับ
สองชั่วโมงพร้อมเปิดเผยว่าแม้คู่ต่อสู้ทีมที่จะเจอไม่แข็งแกร่งนะครับ
แต่ก็พยายามจะหมุนเวียนนักกีฬาให้ได้สัมผัสเกมดูการเล่นของนักกีฬาว่าจะสามารถต่อยอดรายการที่ใหญ่กว่านี้ได้หรือไม่นะครับ
ชัชชุออนและก็ทัดดาวก็บอกว่าเกมกับฟิลิปปินส์ถือว่าเป็นการลงทีมเพราะว่าเวลาเราซ้อมกันเองก็รู้กันหมดแล้วนะครับ
แต่ก็ไม่ประมาทแน่นอนครับน้องที่ขึ้นมาก็ถือว่ามีความสามารถที่ดีสลับกับรุ่นพี่ได้ดีนะครับ
แต่ก็ยังมีตื่นเต้นอยู่บ้างนะครับก็พยายามให้น้องเนี่ยไม่เก่งในการเล่นนะครับไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันหน่อยนะครับ
แล้วก็ดู performance ของเขาว่าเขาจะสามารถต่อรายการที่ใหญ่ๆอย่างนี้ได้หรือเปล่าครับ ก็มองมองว่าถือถือเป็นการเหมือนแบบอ่า feel แบบลงทีมอะค่ะเพราะว่าอย่างอย่างเวลาเราซ้อมเราก็จะเจอแค่พวกเราเองอะไรเงี้ยมันมันมันมันมันก็จะรู้ทางกันแล้ว
ถือว่าดีน้องที่ขึ้นมาก็มา สามารถทดแทนปรับเปลี่ยนกัน เล่นได้เนาะปรับเปลี่ยนกัน สลับกันได้ใช่